อุ้ย มาใกล้ด้วยพี่อุ๋ย อะไรเนี่ย กระสือแก่ใช่ไหม กระสือแก่เดี๋ยวไปเรียกเขาเห็นไหมเขามาเลยน่ะ ก็ลุงเชียนเขาบอกนี่ที่ลพบุรีนี่เห็นไหม
เมื่อวานนี้เนี่ยชาวบ้านเขาบอกเขายังกลัวกันอยู่นะ นอนไม่หลับ กระสับกระส่าย ไม่ใช่แล้วอันนั้นจะเข้าเพลงอยู่แล้วค่ะ อันนี้คือเขามามาหาใครเนี่ย
มาเพื่อจะบอกว่าเขายังอยู่ เขายังอยู่ และคนที่จะไปพิสูจน์ได้มีอยู่คนเดียวเท่านั้น มีอยู่คนเดียวเท่านั้น เขายังไม่ไปอีกเหรอคะ โอ้โหมาอย่างใกล้เลยค่ะ

นี่แค่เป็นภาพลวงตา

ติเท่านั้น ไหนๆก็เปิดเอาไว้แล้วจะให้กลับได้อย่างไร
เอาไป นี่เราเปลี่ยนเปลี่ยนรูปแบบรายการแล้วใช่ไหม นอนอยู่บ้านลุงเชียนนั่นแหละ
นี่เห็นไหมตื่นมานี่ นั่นแน่ถือแบกอะไรไปกันคะ
อันนี้ไม่ได้ไปสอยมะม่วงนะ จะไปสอยกระสือ จะไปสอยกระสือ
ไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้ ไปกลางวันอย่างนี้มันจะได้เรื่องไหมเนี่ยติ
เออแต่ว่ากระสือไม่ออกกลางวัน กระสือจะออกมาไหม กระสือไม่ออกตอนกลางวัน
ติบอกใจเย็นอันนี้แค่เซอร์เวย์ อ๋อดูเส้นทางดูเส้นทาง
ดูไว้ก่อนกลางวันเดี๋ยวกลางคืนเนี่ยติไปอีกรอบหนึ่ง อ่า
ท่านผู้ชมรอดู แม่ผมละกลัวจังเลยเนี่ย กลัวงูจะฉก มา กลัวว่า
ทุกผู้ชมครับพื้นที่ที่ ตำบลบ้านเบิกนะฮะอำเภอเมืองลบบุรีนะฮะ
วันนี้ตินะฮะผู้สื่อข่าวของเราไปหาลุงวิเชียนดวงเกตไว้เจ็ดสิบปีนะครับ
เพื่อจะไปถามไปพิสูจน์ความจริงว่าตกลงกระสือมันมีจริงใช่ไหมลุง
หลังจากที่ก่อนหน้านี้จำได้ใช่ไหมเมื่อวานนี้นี่ซ้ายมือ วีนานะน้องวีนา ค่ะ
หรือว่าชื่อเล่นปันปันสาวแม่ลูกอ่อนวัยยี่สิบเอ็ดปีเพิ่งคลอดลูกได้ไม่กี่วัน
กลับมาจากโรงพยาบาลทิ้งผ้าอนามัยเปื้อนเลือดในถังขยะตื่นมากลางดึก
เห็นแสงวาบวาบที่หน้าต่างเปิดออกดูเห็นคนแก่ผมขาวลอยได้ นี่คาดว่า อืม
อาจจะแบบมาหากินแบบพวกสิ่งสกปรกแถวบ้านเธอ อ่าแล้วก็นี่ลุงเชียนนะฮะเจ้าของเล้า
หมูเป็ดห่านไก่บอกอุ้ยเคยเจอเหมือนวีนาเลยสองรอบเจอระยะกระชั้นชิดไม่ถึงเมตร
มีจริงหรือเปล่านะครับนี่ลุงเชียนก็เลยพาไปดูจุดที่เจอกระสือนะครับบอกว่าลุง
เนี่ยเลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่มาหลายปีไม่เคยเจอกระสือนะ จนเมื่อตีหนึ่งวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยได้ยินเสียงหมาเห่าทีแรกคิดว่าคนมาขโมยเครื่องสูบน้ำถือเสียมออกมาดูอยู่ๆเห็นหน้าของผู้หญิงแก่ผมสั้นๆมีดวงไฟสว่างออกจากใต้หัวลอยอยู่สูงจากพื้น สองสาม เมตร กำลังลอยอยู่ข้างเล้าหมู เออนี่ก็เลยบอก ค่ะ
ว่าเดี๋ยวจะไล่ตีเลยนะผีกระสือ
แยกเขี้ยวขู่แล้วลอยหนีหายไป ตาเหมือนเขาก็เราธรรมดา ผู้หญิง ผมแค่คอนี้แค่เนี้ย นั่นผมไม่อยาก สีดำดำเงาขาว ไม่ไม่ผู้ชายผู้หญิง ผู้หญิงผมยังไง ผมสั้นผมผมสั้น สีอะไรฮะ เงาเงาขาวหน้าหน้าตาเป็นไง หน้าตามันเหี่ยวเหี่ยวหน่อยย่นย่นเงี้ย ตาก็เหมือนเราธรรมดาเงี้ย ไม่มีเลย ตาเป็นไง ตาแดงตาดำอะไร
ใส่เราก็ไม่ดันสังเกตไม่ได้เห็นดีสิ แล้วมันมีแสงไหม แสงที่แรกมันมันแวบเดียวนะ
แล้วตอนนี้มันก็ลอยข้ามนี่ไปแล้วตอนนี้ก็ไม่แสงเลย
ปุ๊บยังไง นะเจอปุ๊บมัน
แล้วมันจะแยกเขี้ยวเราก็บอกจะตีเงือกเสียมจะตีอย่างนี้
แต่นี่มันก็ออกนู่นเลยลอยเลย
แต่นี่ก็ไปแล้วไม่มีแสงแล้วออกนี่เลย
เราก็มายืนดูเนี่ยเดือนมันนั่นไงเดือนมันเห็นนะ
เดี๋ยวนี้มันก็ไปลอยนี่ก็ดำไปเลยร่องตามคลองไปเลย

เหมือนกับภาพที่ทางวีนาเขาเอามาให้ผู้สื่อข่าวของเราดูเมื่อวาน
เหมือนที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตรงหน้าจอเนี่ยนะฮะ

เป็นผมขาวอย่างนี้เลยเห็นไหมฮะแม่
แต่บางคนก็บอกเป็นภาพสะท้อนหรือเปล่าเป็นแสงไฟแสงอะไรยังไงหรือเปล่า
นี่นะฮะลุงเชียนบอกว่าช่วงสองทุ่มวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ
เชียนก็อยากจะดักกระสืออีกรอบหนึ่ง เลยเอาเป็ดเป็ดที่เลี้ยงเอาไว้ที่มันตายอะ
ผูกไว้ที่ต้นกล้ามปูริมคลองใกล้บ้านเพื่อล่อกระสือ
คงจะมาแบบหาซากเป็ดที่ตายแล้วลุงก็รีบเข้าไปดู
ปรากฏมันรู้ตัวมันลอยหนีหายไปอีกฮะ
แม่ฉลาดจริง แต่ แต่ ซากเป็ดมีรอยเขี้ยวกัด
กัดเลยเหรอคะ เออนี่มันจะเคี่ยวใคร เห็นไหม
แต่ลุงเนี่ยไม่ได้ถ่ายรูปเอาไว้ลุงเอาซากเป็ดไปทิ้งซะก่อน
ไม่อย่างนั้นเนี่ยจะได้พิสูจน์รอยเขี้ยวกัน
แต่อันนี้มันยังไม่ตายนะทั้งเป็ดทั้งห่านทั้งไก่ลุงเลี้ยงเยอะเลย

เหมือนกันนะฮะเหมือนลุงวิเชียนเหมือนน้องวีนาเขา
ติก็เลยไปที่สำนักปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่งนะครับที่ตะบนสี่คลองอำเภอเมืองลบบุรี นะ
เพื่อไปหาพระวิจารณ์ขันติโกนี่ท่านวัยห้าสิบหกปีนะฮะ
หลวงพ่อท่านเคยทำพิธีปราบสัมภเวษีให้กับชาวบ้าน
โดยพระวิจารณ์เนี่ยท่านบอกว่ากระสือที่โผล่ออกมาให้ชาวบ้านเห็นในช่วงนี้เนี่ย
น่าจะมาจากคนที่เล่นคุณสัยมนต์ดำแล้วทำไม่ดี
ของก็เลยเข้าตัวกลายเป็นกระสือ ท่านก็เลยฝากบอกชาวบ้านว่าไม่ต้องไปกลัวนะ
กระสือเนี่ยมันกลัวคน นี่ติ ว่าใหญ่ กระสือมันกลัวคนไม่ใช่คนต้องกลัวกระสือ อื ม

เช่นปลูกว่านอะไรเนี่ย ที่ไม่ดูแลเขา พอไม่ดูแลเขาเขา
อดอดอยากอยากเขาก็จะย้อนมาหาที่ตัวผู้เลี้ยง เขาก็จะยึดเลย ยึดร่างนั้นแล้ว พอเข้าสิงแล้วยังไงต่อ ยึดพอยึด พอยึดร่างแล้วเขาเขาจะเป็นยังไง อยู่แล้วเขาจะ เขาก็อยู่อยู่อยู่ในนั้นนะ เป็นเชื้อ มีถอดหัวแบบไปกินเหมือนเหมือนในหนังที่เราเห็นกันไหมครับ

ชาวบ้านเขาบอกเขาเห็นหลายพื้นที่นะฮะ
ในระแวกแถวนี้หลายตำบลนะครับ

เพื่อจะดูว่าเอ๊ะใครเคยเจอบ้าง
ตำบลท้ายตลาดตำบลสี่คลองตำบลบ้านคอย
แต่ละตำบลก็อยู่ห่างกันประมาณสิบกิโลเมตร
เพื่อจะไปถามชาวบ้านแถวนี้ว่ามีใครเคยเห็นกระสือบ้างไหมไป
ตำบลไม่มีใครเจอกระสือเลยนะ
จากพื้นที่แถวบ้านลุงวิเชียนกับน้องวีนา

มีคุณพี่ท่านหนึ่งนะคุณพี่ทัศวรรณนะครับ

ยืนยันว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยนะ

แต่ตอนนี้ชาวบ้านในพื้นที่บอกเห็นกระสือก็เลยหวาดกลัว

กระต่ายเมื่อวานนี้มันตายยังไม่ทราบสาเหตุ

แต่ก็อาจจะไม่เกี่ยวแล้วมั้ง
คิดว่าเรื่องกระสือน่าจะมีคนปล่อยข่าวมากกว่า
อาจจะ อยากจะให้กลัวกันไม่กล้าออกจากบ้านช่วงกลางคืน

หรือพวกคนร้ายเนี่ยฉวยโอกาสไปขโมยข้าวของ
ขโมยเครื่องมือการเกษตรเครื่องสูบน้ำของชาวบ้านหรือเปล่า

แต่หนูความคิดหนูว่าไอ้ห่ามันเป็นกระแส

ปั่นให้คนในหมู่บ้านกลัวแล้วก็ปิดบ้านนอนกันโจรมันจะมาไหม

เขาบอกว่าหมู่อะไรนะบอกว่า

แต่เขาบอกว่ามันกินไส้
เราก็ไม่รู้ไม่เคยเห็นนะ แต่กระต่ายแล้วตกลงกระต่ายเราตายเพราะอะไรครับ

จะไปชนะสูตรกระต่ายหรือติ

อันนี้อาจจะน่าล่ามากกว่ามากกว่ากระสือนะ

ทำให้ผมนึกถึงตอนข่าวน้องชมพู่บ้านกกอกมุกดาหาร

นี่คุณผู้ชมส่งมาตั้งแต่ตอนนี้พี่อุ๋ยบอกว่า
ให้คุณพี่ติไปล่าท้าผีเลยว่า

พี่ติไปซื้อตับหมูสามขีดมาค่ะ

นี่ซื้อตับหมูมาเอาไปแขวนไว้ที่ต้นกล้ามปู
จุดที่ลุงวิเชียนบอกเจอกระสือจำได้ไหมคะ

จะนั่งปิดไฟอยู่เงียบห่างออกมาประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เมตร
ดูสิว่ามันจะมีอะไรลอยมาไหม
ซึ่งตอนที่กำลังนั่งซุ่มดูอยู่พี่อุ๋ย

มันมีแสงไฟอะไรบางอย่างลอยขึ้นบนท้องฟ้าในระยะที่ค่อนข้างไกลอะ พี่ติกับทีมงานทำไงรู้ไหม เฮ้ย ทำ

เดี๋ยวเราจะเอาไฟเนี่ยเดินเข้าไปดู

คนเหมือนกันที่แผงที่เราเห็นนี่คือคนเหมือนกัน

อันนี้มาทำอะไรครับเนี่ย

คนที่เขาเปิดไฟแล้วส่องอยู่ไกลเราก็ไม่รู้ว่าเป็นใครเรา
พี่ติบอกว่า

แสงไฟมันลอยขึ้นมานี่เห็นไหมล่ะ
ชาร์จเลยวิ่งชาร์จเลย กระสือกระสือเหรอ ลอยด้วย วิ่ง

ทีมงานเราถือทั้งกล้องพี่ติก็ถือไมค์แล้ววิ่งเลยวิ่ง
วิ่งคนเหมือนกันคน
คนเหมือนกันไอ้คนเหมือนกันที่แผงที่เราเห็นนี่คือคนเหมือนกัน

และไอ้ที่น่ากลัวเนี่ยไอ้แสงเนี่ยม่วงที่

เพราะอะไรรู้ไหมเพราะชาวบ้านเห็นไฟของพี่ติ
ชาวบ้านก็เลยเข้าใจว่าเฮ้ยกระสือ
จะมาจับกระสือวิ่งชาร์จเหมือนกัน
ต้องบอกคนเหมือนกันคนเหมือนกัน

ผิดหวังอะพี่ติก็ไปนั่งรอที่เดิมอีกนะจนครึ่งชั่วโมง

ก็ไปดูว่าตับยังอยู่เหมือนเดิมไหมดูหน้า

ก็ดูเผื่อมันมีกลิ่นเลือดกลิ่นอะไรเข้ามาไหมอะไรอย่างนี้ไง

ไม่มีเลยนะครับ ไม่มีครับ
ซึ่งตอนที่เราตั้งตั้งกล้องไว้เนี่ย

แต่ ขณะนี้เราไม่เห็น
มีร่องรอยเขี้ยวอะไรของของ

เราก็ไปวิเคราะห์ตับหมูซะอย่างนั้นไง
นี่ต้องพาไปหาหมอนะ พาใคร
ไขมันเกาะตับเนี่ยเห็นไหม

หมอ นี่เห็นไหมล่ะนี่แม่ โอ้โห

คือทุกผู้ชมฮะก็เลยเนี่ยติเลยฝาก
บอกชาวบ้านว่ากลางค่ำกลางคืนเนี่ยออกเถอะ

ช่างเปรียบเปลยสังเกตกันจัง ยังไงคะ?
บอกคุณพี่ท่านนั้นคุณลุงน่ะเสื้อสีส้มเนี่ย

ไม่รู้ว่า ดูเหมือนกระสือไฟสีส้ม

ใส่เสื้อสีส้มมาด้วย ดูไกลก็ออกสีส้ม เราอยากจะรู้ว่ามันคือ
ต่างคนต่างเข้าใจว่าเป็นผีอะเนาะ
แต่ที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเขาบอกเขาก็เป็นห่วงชาวบ้านนะ
ใช่มันไม่ใช่แค่เรื่องเล่นนะอันนี้
เปล่านี่ลอยมาสีส้มๆอะไรอย่างเงี้ย ชาวบ้านไม่กล้าออกจากบ้านจากช่องเนี่ยฝ่ายปกครองเองเขาก็ร้อนใจนะ อืม เจ้าหน้าที่ปกครองอำเภอท่าวุ้งลงพื้นที่เลยค่ะออกตรวจความปลอดภัยตามพื้นที่ต่างๆนะคะ ก็เผื่อจับขโมยขโมยด้วยแหละ อืม ครับ อ่านี่นี่เห็นไหมก็ต้องสร้างความอุ่นใจ

ชาวบ้านอะใช่ไหม กลัวกระสือกันมากเนี่ยข้าวของหายนี่ยุ่งนะฮะ ท่านผู้ชมครับมี ชาวเน็ตที่เขาก็ไม่เชื่อเรื่องนี้นะฮะ ค่ะ
ประกาศผ่านเฟซบุ๊กของตัวเอง
พร้อมกับแชร์ข่าวของไทยรัฐนิวโชว์นี่แหละนี่เห็นไหม

ตัวเดียวเสียวทั้งอำเภอใช่ไหม
ใครจับได้ผมรับซื้อหนึ่งแสนบาทครับ
หิ้วหัวลากไส้มาเลยครับ
ผมจ่ายจริงรับไม่อั้นเลยครับ
ถึงว่า ติไม่ยอมกลับ

แสดงว่าติเห็นโพสต์นี้แน่

อะขึ้นอยู่กับความเชื่อนะฮะ
เราก็ ลงพื้นที่ไปเพื่อจะ
ก็ไม่ได้ว่าโอ้โหจะถึงขั้นพิสูจน์จะจับกระสืออะไรให้ได้หรอก
แต่ไปดูความเดือดร้อนหรือว่าความหวาดกลัวของชาวบ้านมากกว่า

ก็ไปดูให้เห็นว่ามันไม่มีหรอก
แล้วก็ยังไงก็ไปเฝ้าข้าวของของเรานี่แหละ

เครื่องสูบน้ำอะไรพวกนี้หายใช่ไหมฝ่ายปกครองก็ลงพื้นที่ไปแล้ว

ผู้ว่าบอกต้องลงไปสร้างความอุ่นใจให้กับชาวบ้าน